แล้วก็มาถึงช่วงวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับว่าการตอบคำถามในช่วงที่แล้วนะครับครอบครัวของคุณนุชจากจังหวัดนครปฐมจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อนี้ครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ผมถามความรู้สึกหน่อยสิช่วงนี้ ต่างจากช่วงที่ยืนตอบไหม

ยังรู้สึกตื่นเต้นแล้วรู้สึกลุ้นอยู่ไหมครับ

กว่าเดิมอีก

ตอบเสียงดังฟังชัดมาก

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรก

เมืองทองยูไนเต็ด
ตัวเลือกใดคือฉายาของสโมสร

น้องจีเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
กิเลนพยองซึ่งเป็นคำตอบที่

ถ้าถูกข้อแรกนะครับรับ ห้าพัน บาท
ถูกครับ

ดงว่าเป็นแฟนคลับจริงนะครับ
ก็มีกิเลนสองตัวปรากฏอยู่ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นน้องจีทำได้ช่วยเหลือครอบครัวไว้ได้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ผมจะเลือกเฉลยข้อที่สองจากเรื่องเรื่องบ้านของเราครับ
ภาพสัตว์ที่ติดอยู่ในห้องนอนของคุณปุ้ย ภาพใดเรียงถูกต้อง

คุณปุ้ยเลือกตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ซึ่งเป็นคำตอบที่

การ์ตูนที่ติดอยู่
ในห้องนอนของคุณปุ้ยนะครับเรียงลำดับดังนี้
วัวสิงโตลิงยีลาฟแพนด้าและก็หมู
จริงแล้วนะเป็นห้องนอนของเขา

หนูดูรายการพี่เอก่อนมาทุกอาทิตย์

เออ นะครับ มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตอะ เราต้องเตรียมความพร้อมอะ
อ้าวได้รับโอกาสเลยทุนต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
อีกสองข้อเท่านั้นผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไป
จากเรื่องตลาดบางหลวงรศ.
สิบสองคือปีที่ตลาดเริ่มสร้าง

พี่นุษย์นะครับเลือกตอบ

ลุ้น

รศหนึ่งร้อยยี่สิบสองตรงกับปีพุทธศักราชคือพศสองพัน
ตลาดบางหลวงรศหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับห่างจากตัวอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมไปประมาณสิบกว่ากิโลเมตร
เป็นตลาดที่เก่าแก่ที่มีอายุมากกว่าร้อยปีที่อนุรักษ์ความดั้งเดิมไว้อย่างสมบูรณ์แบบ
ไม่เป็นไรพี่นุษย์อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อท้ายนี้กับเรื่องวรรณคดีวิจักรระดับชั้นม สี่ ครับ
ภาพนี้คือภาพประกอบวรรณคดีเรื่องใด

น้องมดเอ็กซ์เลือกตอบตัวเลือกที่ หนึ่งอีเหนา ซึ่งเป็นคำตอบที่

รณคดีในเรื่องมหาเวชสันดรชาดก
เป็นภาพที่พระนางมัสซียืนสอยผลไม้
เพราะฉะนั้นสรุปว่าครอบครัวของพี่นุษย์จากจังหวัดนครปฐมนะครับ

หนึ่งหมื่นบาท
ถามความรู้สึกหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างพี่นุษย์
ตอนแรกที่มาก็ไม่ได้ ตั้งเป้าอะไรไว้มากมาย
เพราะคนเราทุกอย่างมันก็แล้วแต่วาสนาที่เขาขีดมาให้
แต่เราได้แค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ
แล้วก็ต่อลมหายใจไปได้อีกหน่อย
นะ คิดในมุมบวกเอาไว้นะครับ

ถือว่ามันคือโอกาสที่มีช่องทาง

เพราะว่าเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยพี่นุษย์เอาถ้าขายของจริงนะฮะ

อย่างน้อยถ้าเกิดหนึ่งหมื่นบาทนี้เราก็สามารถซื้อรถเข็นได้

เราก็มีโอกาสมีช่องทางที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
วันนี้ที่ ทีมงานได้ให้โอกาสมา
อย่างน้อยคนได้รู้จักตลาดบางหลวง
รู้จักแม่ค้าคนนี้รู้ว่าขนมอร่อย
มีโอกาสได้ขายของค่ะ มีโอกาสไปได้อีกเยอะค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะ เด็กด้วยนะลูกนะ
ขอกอดหน่อยเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนเลยนะ

ผมเชื่อมั่นนะครับในความเข้มแข็งของครอบครัวเราโดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ที่เป็นเสาหลักของบ้านเขาล้มไม่ได้
เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนดูไว้เป็นแบบอย่าง
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับผมขอบพระคุณมาก
ในเรื่องราวชีวิตที่พี่นุษย์มาถ่ายทอดให้กับเรา
ผมเชื่อนะครับว่าอีกหลายครอบครัวที่ดูอยู่แล้วเขาหมดกำลังใจ
เขาท้อแท้และโดยเฉพาะคนที่ห่างจากพี่และน้องที่ไม่ได้คุยกันเลย

แต่วันนี้ครอบครัวของพี่นุษย์มาผมเชื่อนะคะว่าทำให้อีกหลายครอบครัว
เกิดความรักและความผูกพันเอื้ออาทรซึ่งกันและกันแน่

ถ้าเผื่อว่าใครที่ชมแล้วเป็นกำลังใจให้กับเขาก็ขอให้ส่งผลบุญนี้ช่วยส่งผลให้ครอบครัวพี่นุษย์
แล้วก็พี่ปุ้ยรวมทั้งเด็กด้วยมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ
พวกเราเป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ

คุณผู้ชมครับไม่ว่าเราจะเป็นเรือสำรานลำใหญ่หรือเป็นขอนไม้เล็ก
เรามีโอกาสช่วยผู้อื่นได้เหมือนกันนะครับ
วันนี้ขอนไม้เล็กอย่างพี่สาวก็คือพี่นุษย์ยินดีมอบทุกลมหายใจ
เพื่อดูแลน้องสาวและลูกหลานของเธออย่างสุดความสามารถครับ

ถ้าเธอได้กำลังใจจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน

ผมเชื่อครับว่าน้ำใจจากผู้ชมรายการเกมต่อชีวิตนั้นไม่เหือดหาย
ขออนุโมทนาบุญไว้ล่วงหน้านะครับ
และวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวที่น่ายินดีมาฝากคุณผู้ชมครับ
บ้านหลังที่สองที่ทางคุณาลัยตัดสินใจสร้างบ้านให้
ตอนนี้คุณรัฐพร้อมด้วยทีมงานลงพื้นที่ไป
เพื่อสำรวจบ้านของพี่แมวที่อยู่จังหวัดสมุทรสาครแล้วนะครับ
ซึ่งทางครอบครัวของพี่แมวได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ
รอยยิ้มที่เปื้อนอยู่บนใบหน้าของทุกคนต่างเต็มไปด้วย
ความปลื้มปริ่มยินดีจริงนะครับที่คุณาลัยมาปรับเปลี่ยนพื้นที่
ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขของครอบครัว
ก็รัฐมองแล้วว่าต้องรื้อเพราะว่าหนึ่งก็คือว่า

มันปลวกกินหมดแล้วนะคะทั้งทั้งพื้นแล้วก็ทั้งข้างบน
แล้วก็น้องก็เพิ่งโดนตะขาบกัดไม่คุ้มเลยนะคะเดี๋ยวไม่ปลอดภัย
สองก็คือว่ากับบรรยากาศตรงนี้ด้วยจริงๆก็เป็น
เป็นพื้นที่ที่มีอากาศที่ดีนะคะ แล้วก็ลมลมเย็นดีมากเลยอะ
ก็เลยคิดว่าทำเป็นบ้านสองชั้น
ก็จากบทสรุปที่เราคุยกันมาแล้วดูเดินดูสถานที่รอบบ้านนะครับ
บ้านของคุณแมวกับคุณแม่ก็คือจะเป็นบ้านแบบโล่ง
อิงกับธรรมชาติ จะมีห้องนอนสองห้อง
ห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ โถงหน้าเป็นระเบียงทั้งหมดเลย
ต้องขอขอบคุณคุณอะไรอย่างมากที่ทำให้ครอบครัวหนู
มีความสุขและคุณยายจะได้ไม่ต้องปีนขึ้นไปมุมหลังคา

สิ่งที่รัฐจะมาช่วยเพิ่มเติม ก็น่าจะเป็นเรื่องของการสร้างพื้นที่เนี้ย
ให้มีความปลอดภัย แล้วก็พ้นจากภัยธรรมชาติต่างๆ
เพราะเราเชื่อว่าบ้านคือจุดเริ่มต้นแห่งความสุขที่แท้จริงค่ะ
และเมื่อบ้านของพี่แมวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ผมจะนำภาพความสุขความสมหวังนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอนครับ
ยินดีกับพี่แมวไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต
พบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต

ถึงแม้วันนี้เราจะไปไม่ถึงฝัน
แต่สิ่งที่ได้มันก็มีค่ามากเลย
ถ้าวันนี้มีใครใจดีอยากฝากน้องไว้สักคนนะคะ